ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ เด็กหญิงอายุเพียงสิบหกปีที่ต้องแบกรับภาระดูแลครอบครัวรวมห้าชีวิต
ถึงแม้ว่าความรับผิดชอบจะยิ่งใหญ่แต่ก็เล็กกว่าหัวใจที่สู้ของเธอ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมครับ
วันที่ สิบเก้า พฤษภาปี หกหนึ่ง
วันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นวิกฤตของชีวิตหนูและครอบครัว

ห้าคน มีหนูชื่อเอิญ

ลูกของอาชื่อโกะและย่าของหนูชื่อพวง

ครอบครัวหนูแต่ก่อนมีพออยู่พอกินพ่อของหนูทำงานรับจ้างก่อสร้าง
ส่วนย่าหนูจะไปทำงานรับจ้างค่ะ

ไปทำงานรับจ้างอย่างไปตัดอ้อย
เอิญก็ไปด้วยกันก็ลำบากลำบลด้วยกันทุกอย่างจ้ะ
วันไหนไม่ไปทำงานรับจ้างก็ทำขนมขาย
บางทีก็ทำกล้วยบวชชีกับบัวลอยจ้ะ
ทำเสร็จแล้วสักสี่ห้าโมงเช้าแล้วก็ใส่รถใสไปขายหน้าบ้าน
ก็ทำไก่โคะน่ะแล้วก็หมูโคะก็กรอกข้าวเหนียวก็ใส่ถุง
เอิญมากับโบมาจากโรงเรียนก็พากันใส่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวขายรอบหมู่บ้านจ้ะ
พี่เองก็จะขี่มอไซค์ผมก็นั่งถือตะก้าซ้อนท้าย
บางทีพี่เอิญไปขายของผมก็ไปช่วยบ้างครับ
ตะก้าที่ผมถือก็หนักครับแต่ผมก็สู้ครับ
เพราะจะได้เอาเงินมาไว้ให้ย่าซื้อกับข้าวกินครับ
เมื่อสามปีที่แล้ววันที่สิบเก้าเดือนพฤษภาพ่อของหนูได้ไปทำงานก่อสร้าง
แล้วก็นิ้วเท้าไปเตะที่เหล็ก
ขาบวมก็ ก็ยังไม่ไปหาหมอครับก็ ลองกลับมาพร้อมพร้อมมาให้ลูก
พอกลับมาที่บ้านพ่อของหนูก็เท้าบวมขาบวมมากขึ้นค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ตอนประมาณเที่ยงคืนพ่อของหนูก็รู้สึกปวดแผลจะไปโรงพยาบาลค่ะ
จากนั้นก็ได้นอนรอดูอาการ
พอถึงเช้าหมอก็บอกว่าต้องตัดขาออกค่ะ
ถ้าไม่ตัดเนี่ยจะมีโอกาสตายในสองสามวัน
ย่าก็ช็อกเลยบอกไม่รู้พูดไม่ถูกเลย
พอหนูได้ยินว่าพ่อหนูต้องถูกตัดขา
หนูรู้สึกทำไมต้องเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา
ทุกวันนี้มันก็แย่พอแรงแล้วทำไมต้องมาเป็นกับครอบครัวเราด้วย
ถ้าตัดมาแล้วพ่อต้องรอดนะหนูจะคนเลี้ยงพ่อเอง
ก็คิดแค่นั้นแล้วก็ร้องกับน้องค่ะ
หลังจากนั้นพ่อก็ได้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน
หนูก็มีหน้าที่ต้องคอยพยุงพ่อพาพ่อเข้าห้องน้ำทุกอย่างค่ะ
คนหาข้าวคนเช็ดตัวคนพาไปอนามัยเพื่อล้างแผลทุกวันค่ะ
ก็ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนั่นแหละ
ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ชีวิตเขาอยู่รอดเนอะ
ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
ต้องมานั่งนอนต้องให้ลูกทำงาน
สงสารลูกครับ ทั้งแม่ทั้งลูกก็ต้องมาลำบากลำบลเพราะผมครับ
หนูก็ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระค่ะ
ตอนเด็กพ่อก็เคยเลี้ยงหนูมา
ตอนนี้หนูก็มาทำหน้าที่เหมือนที่พ่อเคยทำกับหนูค่ะ
พ่อถูกตัดขาหลังจากนั้นพ่อก็ทำงานไม่ได้

ก็เหลือจากแค่ย่าที่ต้องทำงานทุกอย่าง
แต่ย่าก็มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมัน
เวลาไปรับจ้างปลูกอ้อยตัดอ้อยแบบนี้
ถ้าสมมุติย่ามีอาการย่าก็จะล้มตัวนอนข้างตรงนั้นเลยค่ะ

เสร็จแล้วก็มีอาการแบบเวียนหัวหน้ามืด
วันนั้นย่าเดินออกไปที่ถนนหน้าบ้าน
หน้าไปฟาดกับปูนกับไม้ครับ

ไม่รู้สึกตัวก็วูบแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
วันนั้นผมเห็นย่าล้มปากแตก
ผมก็เรียกพี่โบมาดูย่าครับ
พ่อมาดูย่าแล้ว กลบกลบ
ผมกับ
กับพี่เอิญช่วยย่าทำแผลกันครับ
แล้ววันนั้นผมก็นอนเฝ้าย่า ย่าก็ตื่นมามาเรียกผมว่า หายใจไม่ออกครับ พอตกกลางคืนก็หายใจไม่ออกแล้วมัน

ย่า ดีขึ้นไหมย่า

จะอยู่ยังไงหนูจะอยู่กับน้องยังไง

แล้วแบบทำของขายก็ขายไม่ดี
ตอนนั้นหนูขายของตั้งแต่เที่ยง
จนถึงเย็นหนูขายได้ยี่สิบบาท
มันไม่มีแรงมันไม่มีกำลังใจที่แบบ
จะทำยังไงจะเอาอะไรมาจุนเจือครอบครัว
จะเอาไหนต่อทุนวันหลังจะเอาไหนมาใช้จะเอาไหนมากิน
ถึงจะมีภาระเข้ามามากมายขนาดไหน

แล้วก็ส่งน้องเรียนให้สูงที่สุด
คุณสุขสบาย

พี่เอิญทำกับข้าวให้ผมกินทำไข่ตุ๋นครับ

หนูอยากได้รถเข็นมาให้ญาติ
ไว้ไปขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตำสั่ง

พอตอนเย็นกลับมาหนูก็ช่วยย่าได้
เสาร์อาทิตย์หนูก็สามารถไปนั่งขายแทนย่าได้
ให้ย่าได้พักผ่อนบ้าง รายการ

น้องเอิญนะครับ
เด็กน้อยวัยสิบหกปีก็ต้องรับ

ครอบครัวของน้องเอิญนะลูกเมื่อก่อนเนี้ยก็จะมีพ่อโก
ที่เป็นเสาหลัก ค่ะพ่อเป็นเสาหลักของที่บ้าน พ่อทำก่อสร้างเหรอครับ ทุกอย่างครับ บางทีขับรถด้วยก่อสร้างด้วยแล้วแต่เขา เขาจะใช้ทำครับ อยู่ที่โคราชครับอำเภอลำธเมนชัยครับ ทำที่ไหนอะครับ ไกลจากบ้านไหมลูก ก็ไกลพอสมควรค่ะพ่อจะไปทำงานนานๆทีถึงจะได้กลับมาที่บ้านค่ะ จ
จริงแล้วเนี่ยวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
มองว่ามันเป็นอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อย
แต่มันส่งผลต่อชีวิตที่สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัวจริง
เตะเหล็กไปนะฮะแล้วก็เก็บความเจ็บปวดไว้จริง
เพราะมันเป็นแผลสะกิดนิดเดียว ไม่เยอะก็แค่ทนก็คิดว่าไหว
แล้วก็ทนอยู่อีกสองสามวัน จริงจริงสองสามวันนี้ก็คือเดี๋ยวเงินจะออก
ครับทนรอยังไงต้องรอเอาเงินมาหาลูกครับ จนเงินออกก็เลยกลับมาบ้าน
แต่ระหว่างที่กลับมาบ้านพ่อเดินมาเท้าบวมมาเลย
ใครเป็นคนทักก่อน ย่าทักก่อนว่าไปทำอะไรมา
เขาก็ตอบว่าขาผมบวมพอดึกขึ้นมาเขาก็บอกว่าเขาน่ะปวดขา
พ่อก็คือไม่ไหวแล้วมันปวดมากเลยใช่ไหมครับ
ก็เลยต้องหารถแล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาลจ้ะ
ไปถึงมือหมอหมอบอกว่าไม่ได้แล้วคือแผลติดเชื้อ
เขาเจาะแผลที่เท้าอะจ้ะก็แตกบวมออกมาที่บวมก็แตกออกมาเป็นหนังเปิด

แต่ทีนี้เขาบอกว่าญาติมาเซ็นให้ให้หมอหมอทำไมต้องเซ็นล่ะ
เดี๋ยวย่าจะโดนตัดขานะ แม่ก็ช็อกเลยใจหายทำอะไรไม่ถูก
ตอนที่เรารู้ว่าเราต้องถูกตัดขาแน่ตอนนั้นความรู้สึกของพ่อเป็นไงบ้าง
เสียใจครับไม่อยากเป็นภาระให้ครอบครัวครับ
หนูรู้สึกยังไงบ้างที่พ่อต้องถูกตัดขาในตอนนั้นที่หนูเห็นแล้วว่าลูกภาพแรก
วันนั้นหนูไปโรงเรียนไปสอบตอนนั้นกลับมาย่าก็ยังไม่ได้เล่าให้ฟังว่าพ่อต้องถูกตัดขา
ญาติข้างบ้านเดินมาถามว่าพ่อเป็นยังไงญาติถึงเล่าแล้วหนูฟังหนูก็คิด
ตอนนั้นเป็นเด็กนะคะแบบฮะพ่อได้ตัดขาเหรอแล้วก็คิด
ถ้าพ่อตัดขาแล้วใครจะพาหนูไปซื้อขนมใครจะพาหนูไปไหน
แล้วรายได้ครอบครัวจะเอามาจากไหนถ้าพ่อได้ตัดขา
ก็ด้วยความเป็นเด็กน้อยอะนะก็คุยกันตามภาษาว่าเอ้าแล้วใครจะพาเราไปซื้อขนม
เพราะว่าพ่อเป็นคนเดียวที่หนูรักพ่อเป็นคนเลี้ยงหนูทุกอย่าง
นอนหนูก็นอนกับพ่อทุกอย่างหนูไปกับพ่อหนูรักพ่อหนูติดพ่อที่สุดค่ะ
คือหนูเคยขอของขวัญพ่อชิ้นนึงคือของคาดผม
พอซื้อมาให้หนูก็ดีใจแล้ววันที่พ่อถูกตัดขา
หนูก็จับคาดผมอันนั้นมานั่งดูแล้วพ่อจะเป็นยังไงพ่อจะอยู่ยังไง
ใครจะเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลอะไรแบบนี้ค่ะหนูก็กลัวพ่อคิดมากที่ต้องตัดขา
หนูอยากเป็นกำลังใจให้พ่อข้างเตียงอะไรแบบนี้ค่ะ
วันที่พ่อกลับมาวันแรกหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรนะพ่อเดี๋ยวหนูดูแลพ่อเอง
พ่อไม่ต้องคิดมากนะ หนูนี่แหละจะคนหาเงินมาเลี้ยงพ่อเอง

พ่อผู้ที่เป็นเสาหลักของบ้าน

แล้วหลังจากนั้นมานะครับก็คิดว่าเฮ้ยข้าวเหนียวหมูพอไปได้
แล้วก็เดี๋ยวคนจะเบื่อหันมาจับทำขนมด้วยจ้ะหันมาทำเป็นขนมบัวลอยห่อข้าวต้มมัดจ้ะ
ทีนี้ก็ใส่ออกมาขายหน้าบ้านจ้ะ อายุก็เยอะแล้วนะคุณผู้ชม จ้ะ
บางทีเห็นบอกตื่นตั้งแต่ดึกแต่ดื่นจ้ะตื่นตั้งแต่กี่โมงตื่นตีสามครึ่งจ้ะ
ทำไมต้องตื่นถึงตีสามครึ่งก็ทำขนมสองอย่างพ่อก็จะห่อเสร็จหรือทำเสร็จหกโมงก็
ใส่ตะก้าจ้ะใส่ตะก้าให้ให้เอิญกับโบ้ไปขาย
บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งที่ขายได้น้อยที่สุด ค่ะวันนั้นย่าทำของให้ขาย
ทำเสร็จหนูก็ใส่รถออกไปขายหน้าปากซอยหนูก็นั่งขายจนเย็น
มันขายได้แค่ยี่สิบบาทกำเงินนั้นแล้วหนูก็ร้องว่าถ้าเอากลับไปให้ย่า
ย่าจะคิดมากไหมขายได้ยี่สิบบาทแล้วพรุ่งนี้จะเอาที่ไหนต่อทุน
พอไปถึงบ้านหนูก็ต้องเช็ดน้ำตาหนูไม่อยากให้ย่าเห็นน้ำตาของหนูค่ะ
ไม่รู้เลยว่าหลานร้องไห้ รู้แล้ววันนี้ย่ารู้สึกยังไงบ้างครับ ไม่รู้จ้ะ
ก็รู้สึกกับเขาน่ะซึ้งกับเขามากจ้ะทุกอย่างจ้ะ เพื่อเขาทำเพื่อครอบครัวจริงๆจ้ะ
นอกจากที่จะทำขนมขายแล้วก็ยังไม่หยุด ไปรับจ้างเขาอีก จ้ะ จ้ะ
รับจ้างทำอะไรบ้างไปรับจ้างตัดอ้อยใครจ้างอะไรก็เอาหมดอะ
ทำไปจนขนาดวูบกลางไล่อ้อยก็มีจ้ะเหนื่อยจ้ะแดดมันร้อนก็วูบ
ในที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุสำหรับผู้หญิงคนนี้
เรียกว่าฝืนสังขารที่จะต้องทำเพื่อปากท้องคนในบ้านจ้ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณย่า มันมันวูบจ้ะวูบลงไปแล้วไม่รู้สึกตัวอะไรจ้ะ
วันนั้นใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างครับเด็กน้อย วันนั้นโกเห็นคุณย่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับ
ย่าน็อกไปเลยครับ ตกใจครับหนูกลัวย่าตายครับ หนูตกใจไหม
ผมก็เรียกพี่โบ้กับพี่เอิญครับ ก็รีบวิ่งออกมาดูย่าแล้วก็เห็นย่าปากฉีกครับ
แล้วหัวย่าก็แตก ฟันย่าหลุดด้วยครับ ล้มไปฟันหักเลย ใช่ครับหักเย็บแปดเข็มจ้ะ
ขออนุญาตได้ไหมครับคุณย่าเพราะว่าผมผมใส่เอาไว้คุณย่าขอเปิดให้ดู
เนี่ยครับ ตอนนี้เสาหลักของบ้านเนี่ยจากคุณย่าส่งต่อให้เป็นน้องเอิญแล้วนะครับ
เขาก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวแต่นี่ต้องถามเลยว่าเอิญหารายได้
ทางไหนบ้างที่เอามาจุนเจือครอบครัวลูก หนูก็ขายของออนไลน์ค่ะ
ประเภทอะไรลูก เสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อผ้าตามกระแสค่ะ
ขายที่เฟซบุ๊กอาทิตยาจันทองภาษาอังกฤษค่ะ
ฝากด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณพี่คุณน้องนะครับที่ดูรายการอยู่
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับเด็กน้อย
แล้วรายได้ที่ที่เอิญได้นั่นก็คือเอามาเลี้ยงครอบครัวเหรอลูก
ค่ะหนูก็เอาให้ย่าหมดทุกบาททุกสตางค์ค่ะ

ตั้งแต่อยู่ป สี่ ค่ะย่าก็จะทำของให้หนูขายไปขายใส่รถขาย
ไม่งั้นก็ไปทำงานรับจ้างปลูกอ้อยปลูกมันอะไรแบบนี้ค่ะ
ไปกับน้องกับย่าสามคนค่ะ
โบ้เห็นพี่เอิญทำงานหนักขนาดนี้หนูเคยให้กำลังใจพี่ไหม

แล้ววันนี้โบ้อยากให้กำลังใจอะไรพี่เอิญบอกเลยลูก

พี่นะครับ พี่ก็รัก ครับ

ครับ ไม่ต้องร้อง
พี่เอิญหนูรู้สึกรู้สึกไหมว่าเฮ้ย
แบกภาระหนักเหลือเกินในตอนนี้รู้ตัวไหมลูก
ก็ถ้ามันไม่ใช่ภาระค่ะมันคือหน้าที่เราต้องทำ
ตอนหนูเด็กย่าก็เลี้ยงหนูได้พ่อก็เลี้ยงหนูได้
ทำไมตอนนี้หนูจะเลี้ยงพ่อกับย่าไม่ได้
ย่า ได้ฟังหลานรักพูดขนาดนี้แล้วคุณย่ารู้สึกยังไงบ้าง?
ภูมิใจจ้ะ เขาเป็นเด็กดีที่ ช่วยเหลือครอบครัวได้จริงจ้ะ

ก็อยากให้เขาเป็นเด็กดีมากนะ ขอให้อยู่กับย่าแล้วก็ให้มีความสุขจ้ะ
ให้เขาเรียนเก่งจ้ะ ภูมิใจจ้ะ
รักย่านะหนูจะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขที่สุดเลย

มาถึงคุณพ่อบ้างครับพ่อ ภูมิใจไหมครับลูกพ่อดีขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยครับ ก็มันพูดไม่ออกครับมันอยู่ในใจเลยครับภาคภูมิใจมากๆเลยครับ
วันนี้ลูกเอิญ มารายการของเราจริงแล้วก็คงเกิดวิกฤตในครอบครัวถ้าหนูได้ทุนไปต่อชีวิตเอิญจะนำเงินไปทำอะไรครับ

ส่วนเงินที่เหลือหนูก็จะเก็บมาไว้เป็นทุนการศึกษาของน้อง
แล้วก็หนูค่ะ

และวันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอด
ให้ได้เห็นความรักและความอบอุ่นในครอบครัว

มอบไว้ให้เป็นที่ระลึกนะครับ

ที่ครอบครัวเราทำไว้ให้นะลูกนะ

เวลาที่ดูแล้วหนูจะได้มีรอยยิ้มและมีความสุข

ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชม

ครับ

สุดหนึ่งล้านบาท

ครับ สี่ข้อหนึ่งล้าน

ครับ คำถาม

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองจังหวัดนครราชศรีมา
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าธอมกับเจอรี่
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมาครับ

แล้วตอนนี้ไปอยู่นครราชศรีมากี่ปีแล้วลูก
ตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลสองค่ะ
มีโอกาสไปไหว้อนุสวรีเท้าสุรนารีไหมครับ

มีค่ะครั้งล่าสุดไปขอพรให้พ่อผ่าตัดแล้วก็หายค่ะ
เอาล่ะคำถามอยู่ที่อนุสวรีเนี่ยลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อนุสวรีเท้าสุระนารีหันหน้าไปทางทิศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งทิศเหนือ
ตัวเลือกที่สองทิศใต้
ตัวเลือกที่สามทิศตะวันออก
และตัวเลือกที่สี่ทิศตะวันตก
หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจหนูห้าสิบห้าสิบกับทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือค่ะ

สู้ๆค่ะ ตัวเลือกที่สี่ค่ะทิศตะวันตกค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ทิศตะวันตกครับ

แต่ตอนนี้เอิญจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

พวงแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าพวงคะ
เรื่องบัวลอย แมง
เชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้านของเรา ทอมกับเจอรี่ บัวลอยค่ะ เรื่องบัวลอยนะครับ
ขอเชิญย่าพวงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
บัวลอยอยู่ในหม้อแล้วก็มีไข่ด้วยเหรอครับ

เพราะฉะนั้นถุงนึงก็ต้องมีบัวลอย

ถูกไหมครับแต่ถามก่อนว่าย่าอยากได้ผู้ช่วยไหม

คนเดียวพอไหม
เอิญเอิญอยากได้ผู้ช่วยอีกไหมลูก

โกะกับโบ้มาเป็นผู้ช่วยนะครับ

โกะจะไปแขวนสี่ถุงนะครับ

แขวนเสร็จแล้วเราจะต้องกินขนมใส่ไส้ให้หมดห่อ

เมื่อหมดแล้วปั๊บถึงจะตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา

เดี๋ยวเวลาจะมีการกินขนมเกิดขึ้นเนี่ย

และขออนุญาตให้น้องทั้งสองได้เปิดแมส

แล้วพอทานเสร็จเราก็จะปิดแมสไว้อย่างเดิมนะฮะ
ซึ่งจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ
กติกาและโจทย์สำหรับข้อนี้คือ
ตักบัวลอยใส่ถุงจำนวนแปดถุง
และทานขนมใส่ไส้ให้หมด
ภายในเวลาสามนาที
ตอนแรกเห็นโจทย์บัวลอย
ย่าก็นึกว่าจะให้ปั้นบัวลอย
เสร็จแล้วมาให้ใส่ถุงย่าก็เข้าทางย่าเลยจ้ะ

แกะถุงไปเลยลูก
อะใช่ลูกเปิดไว้อะไป

ใครจะไปก็ไปลูกไปนาน

เออเปิดปากถุงไว้อย่างนั้นลูกใช่
ขออนุญาตคุณผู้ชมจริงนะครับเดี๋ยวเวลาที่จะทานขนมค่อยเปิดนะครับ
และจะยืนไม่ได้หันหน้าเข้าหากันนะครับ
ม เออไอตัวสูงก็ไม่เป็นแขวน

เออ

แล้วนะครับเหลืออีกสองถุงเท่านั้นลูก

รัดยาง รัดยาง
ไปโก้ไปรอกินขนมลูก

เอาล่ะขอให้ภารกิจนี้สำเร็จนะครับขอให้โชคดีนะครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
บ้านของเราธอมกับเจอรี่

ขอเชิญน้องโบ้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ครับ บ้านของเราเราเดินทุกซอกทุกมุมหรือยังลูก

ตู้นี้อยู่ตรงไหนของบ้าน
กลางบ้านระหว่างหลังบ้านครับ
ตอนนี้ที่ฝาตู้ทั้งสามบานเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ด้วยใช่ป่ะ

ข้อความนั้นเขียนไว้ว่าหนูภูมิใจ ที่พ่อแม่ไม่ดื่มเหล้า ครับ ครับ
พอจะจำสีบนตัวหนังสือได้ไหมเอ่ย นึกไว้ให้ดีนะลูกเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ได้ครับ
ข้อความหนูภูมิใจที่พ่อแม่ไม่ดื่มเหล้า บนสติ๊กเกอร์นี้ ไม่มีสีใด
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว ตัวเลือกที่สองสีน้ำเงิน ตัวเลือกที่สามสีส้ม ตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
ผมคุ้นๆว่าสติกเกอร์นี้ จะมีสี ส้มแล้วก็สีน้ำเงิน สีเขียว ผมห้าสิบห้าสิบครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
สีข้อสี่สีเหลืองครับ
ตัวเลือกที่สี่สีเหลืองครับ
เหลืออีกสองท่านในครอบครัวนะครับ
โบ้จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ธอมกับเจอรี่นะครับขอเชิญน้องโกะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบดูการ์ตูน เรื่อง

อมกับเจอรี่เนี่ยเขาบอกว่าอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งใช่ป่

ซึ่งเป็นของเจ้าของธอมเขาเป็นผู้หญิงเราเคยเห็นเขาไหม

ไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะลูกอยู่ที่ธอมกับเจอรี่และอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละนะครับ
วิชาดูการ์ตูนของเราให้มีประโยชน์นะลูก
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เจ้าของธอมคือใคร
ตัวเลือกที่หนึ่งคุณนายเกอร์ทูธ
ตัวเลือกที่สองคุณนายคริสเตียน่า

ตัวเลือกที่สี่คุณนายจูเรียส
ผมจำได้ว่ารูปร่างเจ้าของทอมจะมีอ้วนๆครับ
ผมคุ้นๆเขาชื่อคริสเตียน่า

ตัวเลือกที่สองคุณนายคริสเตียน่า
ตัวเลือกที่สองคุณนายคริสเตียน่า

ยังไม่รู้นะฮะว่าจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดหรือเปล่า
แต่เราต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเด็กยอดกระตันยูนะครับ
ครอบครัวน้องเอิญสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเอิญ
จากจังหวัดนครราชศรีมาว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วยเงิน
หมื่นบาทหนึ่งตู้ ห้าพันบาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อย
กิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ เอาละพร้อมไหมครับที่จะฟัง

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
จังหวัดนครราชศรีมาครับ

วันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นวิกฤตของชีวิตหนู

พ่อของหนูได้ไปทำงานก่อสร้าง

หมอก็บอกว่าต้องตัดขาออกค่ะ

หลังจากนั้นพ่อก็ทำงานไม่ได้
ทุกวันนี้หนูก็พยายามดิ้นลนทำงานหาเงิน
ถึงจะมีภาระเข้ามามากมายขนาดไหน

หนูจะทำทุกอย่างให้ครอบครัว
และคนที่หนูรักได้อยู่สุขสบาย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
อนุสวรีเท้าสุระนารี
หันหน้าไปทางทิศใด
ตัวเลือกที่สี่ค่ะทิศตะวันตกค่ะ

หันหน้าไปทางทิศตะวันตกประดิษฐานนะครับ
อยู่ที่หน้าประตูชุมพลซึ่งเป็นประตูเมืองทางทิศตะวันตกของเขตเมืองเก่า
ถูกไปแล้วหนึ่งข้อได้รับทุนไปต่อชีวิตห้าพันบาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ลุ้นกันต่อเลยครับขอให้โชคดีแบบนี้ทุกข้อนะครับ
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยนั่นก็คือเรื่องบัวลอยครับ
ใครจ้างอะไรก็ไป วันไหนไม่ไปทำงานรับจ้างก็ทำขนมขาย
มีวันหนึ่งตื่นตีสามลุกมาทำขนมเสร็จแล้วก็มีอาการแบบเวียนหัวหน้ามืด
พอวูบลงไปก็หน้าโขกเลยไม่รู้สึกตัวก็วูบแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
พอตกกลางคืนก็หายใจไม่ออกแล้วมันแน่นหน้าอก
ย่าห่วงเอิญอยากให้เอิญมีตังค์เอิญฝ่ายฝันอยากจะเรียนสูงๆแต่ไม่มีเงิน
ก็หาด้วยลำแข้งเนี่ยที่จะส่งตัวเองเรียนไปเรื่อยๆย่าก็ห่วงมาก
สำหรับข้อนี้ก็คือตักบัวลอยใส่ถุงจำนวนแปดถุง
และทานขนมใส่ไส้ให้หมดภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันว่าย่าพวงทำได้หรือไม่ได้ครับ

ขอให้โชคดีนะครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมสองนาทีสี่สิบแปดวินาทีครับ
ตอนนี้ครอบครัวน้องเอิญทำไปได้แล้วสองข้อครับคุณผู้ชม

หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
สองข้อสุดท้ายถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ
เงินแสนและเงินล้านครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องธอมกับเจอรี่ครับ
บางทีพี่เอิญไปขายของผมก็ไปช่วยบ้างครับ
ตะก้าที่ผมถือก็หนักครับแต่ผมก็สู้ครับ
เพราะจะได้เอาเงินมาไว้ให้ย่าซื้อกับข้าวกินครับ
วันนั้นผมเห็นย่าล้มปากแตก
ผมก็เรียกพี่โบ มาดูย่าครับ
พี่เอิญพ่อมาดูย่าแล้ว
ผมกับพี่โบกับพี่เอิญช่วยย่าทำแผลกันครับ
ย่าแก่แล้วแล้วทำงานหนักผมก็สงสารย่าครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เจ้าของธอมคือใคร
ตัวเลือกที่สองคุณนายคริสเตียน่า
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูก

เย้
เพราะว่าจริงแล้วเจ้าของธอมนะครับก็คือ
คุณนายเกอร์ทูธนะครับ

แต่ข้อสุดท้ายนี่แหละ
ว่าครอบครัวน้องเอิญจะสามารถพิชิต
กลับไปได้หรือไม่จากเรื่องบ้านของเราครับ

ตอนนี้ครอบครัวผมก็แย่ครับ
ก็มีผมกับพี่กันต้องช่วยกันทำงานครับ
วันนั้นย่าเดินออกไปที่ถนนหน้าบ้านหน้าไปฟาดกับปูนกับไม้ครับ
คืนนั้นผมก็ไม่หลับแน่นอนกลัวย่าจะเป็นอะไรขึ้นมาแล้วไปดูแลไม่ทันครับ
ย่าเลี้ยงผมมาตั้งแต่แปดเก้าเดือน
เสียใจมากว่ายังไม่ได้ตอบแทนบุคคลเลยครับ

ข้อความหนูภูมิใจที่พ่อแม่ไม่ดื่มเหล้า
สติ๊กเกอร์นี้ไม่มีสีใด

ครับ
ข้อความหนูภูมิใจที่พ่อแม่ไม่ดื่มเหล้าบนสติ๊กเกอร์นี้ ไม่มีสีเขียวครับ เอาล่ะตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องเอิญนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตสองข้อ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
หนูมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกนะครับ เลือกได้คนละดอก
แต่ตอนนี้เอิญและโบ้จะต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

มาลุ้นกันนะครับ
ว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่

โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ

ครับ

หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น

หมื่นบาท

โอ้โห

ห้าพันบาท เฮ้ย

สรุปนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของน้องเอิญจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น สองหมื่นห้า
พันบาท น้องเอิญ ต่อชีวิตได้ไหมลูก

ก็สู้กันต่อนะลูกชีวิตต้องดำเนินต่อนะครับ
อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าความยากจนจะทำให้ชีวิตต้องลำบาก
แต่ก็ทำให้เราได้เห็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเด็กหญิงคนนี้
ที่พร้อมจะสู้และทำเพื่อครอบครัว
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเอิญคนละเล็กละน้อย
ขออนุญาตฝากครอบครัวน้องเอิญไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยนะครับ
วันนี้ผมดีใจมากที่ได้เจอครอบครัวนะครับ
ถือว่าครอบครัวได้มาใช้โอกาสแล้ว
กลับไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ

ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา หกโมงเย็น

ผมชายามิชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้วแฟนขี่รถทางตรงได้ชนกัน
บอกเรื่องข้างในสมองถ้าไม่ผ่าจะตาย
ผ่าก็ห้าสิบห้าสิบป้าเลยยอมผ่า
รักเขาเนอะไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหน
อยู่กันยันตายเลี้ยงกันยันตาย
นำข้าวโพดใส่ถุงถุงละสามฝักจำนวนสิบถุง

หนึ่งแสน
โทรแท็กซ์โทรแท็กซ์โทรแท็กซ์